ติดตามตายจริงตายทิพย์ตายจริงตาย

ไม่แต่ว่าแม่เขายืนยันตั้งแต่เมื่อวานแล้วพี่มด ว่า

ก็ต้องเป็นคนที่ยืนยันที่ ไม่แต่ไปอ่านในอินเทอร์เน็ตสิ
หนูไปอ่านแล้วแม่หนูอ่านอ่าน
แต่ว่าคือคนเขาบอกว่าอะไรศพทิพย์หรือเปล่าหนีออกต่างประเทศ
แต่ว่ามีน่าเชื่อแม่จีจี้นะ

ถามว่าใช่แล้วถามว่าแม่ลูกสาวเขาตายอย่างเงี้ถาม

ไม่คิดถึงพูดถึงเรื่องอากาศร้อนกันบ้างเลยเหรอ
โอ้โหแม่มันร้อนสุดแล้ววันนี้ หลายวันแล้วไง
จนหน้าแดงเลยเห็นไหม บ่มแดด ตัดผมเลยเนี่ย ร้อนเลยเนี่ย เออดูแต่ตอนแรกนึกว่าสควิดเกมภาคสองมา
ติดหน่อยร้อน ดู เราไปดูกันก่อนไหมครับดัช

คือบางคนบอกว่าใช่บางคนบอกว่าบ้าวันนี้เนี่ยดูจากอุณหภูมิที่วัดมันไม่ถึงห้า
ดัชนีความร้อนเนี่ยคือความรู้สึกนั่นแหละ

เขาบอกวันนี้ห้าสิบสี่มีมีบางคนพุ่งความรู้สึกไปถึงห้าสิบสี่นะคะ

แต่อุณหภูมิจริงมันก็คือแบบสี่สิบอะแหละ

วันนี้ถ้าไปดูนะคะกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยเขาออกมาเปิดเผยพื้นที่ที่มีค่าดัชนีความร้อนสูงสุดรายวัน
วันนี้ได้แก่

ภูเก็ตแหลมชะบังชนบุรีแล้วก็ไหว้บ้านมิ้นเองเขตบางนากรุงเทพนะคะ
ฉันไปนั่งดูติ๊กต๊อกอะติ๊กต๊อกเขาไลค์กันแล้ว

ฝนจะตกแล้วเธอแบบกลายเป็นแบบฉันฟีดในติ๊กต๊อกอะ
มีแต่แบบโอ๊ยตายฝนจะตกแล้วดีใจกันใหญ่เลยเธอ

ทุกคนรอฝนตกอย่างเขาบอกว่าเชียงรายอย่างนี้

วันนี้ฝนตกนี่ประหนึ่งโอ้โหฟ้าประธาน
ใช่นะฮะเมื่อวานนี้ตกที่เชียงราย
ใช่ไหม เขาบอกอากาศดีที่สุดในรอบเดือนอะ ใช่
แงเพราะว่าฝุ่นฝนมันแน่นมากเลยนะคะ
อย่างที่บอกสามอันดับแรกนะคะภูเก็ต แหลมฉบังชลบุรีบางนากรุงเทพ อืม
รู้สึกเทียบเท่า ห้าสิบสี่ องศาเซลเซียส
คือมันเป็นค่าดัชนีความร้อนที่อยู่ในระดับอันตรายมาก
ส่วนรองลงมาเพชรชบุรีนะคะรู้สึกเทียบเท่า สี่สิบแปดจุดหนึ่ง องศาคืออันตราย

ใช่แล้วก็ถัดลงมาเนี่ยคืออำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม
เทียบเท่า สี่สิบสี่จุดห้า องศาเซลเซียสค่ะ
ถามว่าไอ้ที่ว่าอันตรายเนี่ยอะไรที่มันอันตรายสุขภาพร่างกาย

เพราะตอนนี้คนเตือนเรื่องฮีสโตรกใช่ไหมคะบางทีเดี๋ยวเป็นลมแดดเดี๋ยวร้อนเกินฮีสโตรกปรับร่างกายไม่ทัน
เขาบอกว่าทุกคนลองสังเกตตัวเองนะคะชาวภูเก็ตชาวแหลมชะบังชาวบางนา
แล้วก็โกสุมพิสัยใช่ไหมแล้วก็เพชรบูรณ์นะคะลองสังเกตตัวเองกันหน่อยค่ะ
หนึ่ง คุณลองดูนะว่ามันเหงื่อออกผิดปกติมันดูร้อนมันดูเหนื่อยมันดูหอบผิดปกติไหม

เลี่ยงออกที่แจ้งเลย เลี่ยงออกที่แจ้งงดกิจกรรมกลางแจ้งถ้าเป็นไปได้นะคะ ครับ
หมวกแว่นใส่ไปเลยเสื้อผ้าบางคนกลัวดำแดดแรงแขนยาวขายาวมาเลยมันอึดอัดนะ
คุณต้องใส่เสื้อผ้าที่มันระบายแบบใช่ให้มันระบายความร้อนได้ดีนะคะ
ไม่ใช่ว่าห่วงดำแต่แบบไม่ห่วงอุณหภูมิอันนี้ไม่ได้อันตรายนะคะ
สองคืออุ๊ยอันนี้พี่มด เลี่ยงชากาแฟ เลี่ยงชากาแฟ และคุณผู้ชมเหล้าน้ำอัดลม อืมยากลำบาก
นั่นเราเลี่ยงได้อยู่แล้ว อ่าโอเค ใช่ บางคนเล่านี่กุมขมับเลย
แล้วชั่วโมงนี้เจอทุเรียนด้วย พากันร้อนนะ อุ้ยหนักพากันร้อนไม่ใหญ่เลย
ต้องระวังค่ะแล้วก็ดื่มน้ำบ่อยเขาเขียนไว้ว่าดื่มน้ำสะอาดใช่ค่ะ
น้ำเปล่า น้ำเปล่าดื่มบ่อยๆนะคะแล้วก็ อันนี้น่ากลัวมาก น้ำเปล่านี่แหละ
เตรียมเบอร์โทรฉุกเฉินเช่นเบอร์โรงพยาบาลเอาไว้ให้ใกล้มือที่สุด
อันนั้นก็ต้องสำคัญนะ หนึ่งหกหกเก้านึกอะไรไม่ออกนึกเบอร์นี้ไว้

ใช่ค่ะเผื่อมีอะไรเกิดขึ้นอย่างนี้คือเรียกกู้ภัยเรียกเจ้าหน้าที่ไว้ก่อนเลย

เพราะว่าอุณหภูมิโลกปีนี้และปีหน้าน่าจะทำลายสถิติสูงสุดเป็นประวัติการ
เอลนีโยทั่วโลกนะฮะ

เฉพาะประเทศไทยทั่วโลกกำลังเจอกันหมด
ตอนนี้เขาติดตามกันเมื่อวานนั่งดูข่าว

เขาบอกว่าตอนนี้ติดตามการละลายของน้ำแข็ง

เขาติดตามการละลายของน้ำแข็งแบบชุดใหญ่เลย
เรื่องการละลายอะเขาเขาจริงเขาดูกันมานะตั้งแต่
ถ้าพูดจริงนะคะปัญหาภาวะโลกร้อนอะ
มีเป็นสิบปีก่อนหน้าที่เขาเริ่มเตือนกันมาเรื่อย
แต่ว่าตอนนั้นคนยังไม่ค่อยตระหนักถึงเท่าไหร่ใช่ป่ะคะ
แล้วเขาก็เริ่มมีการเรื่องตรวจสอบเรื่องของไอ้น้ำแข็งคั่วโลกอะที่พี่ม
แต่ว่าช่วงหลังนี้คือมันละลายเร็วขึ้นมาก

เราจะเห็นภาพออกมาเยอะขึ้นพวกหมีขาวอะค่ะ

เหมือนหมีใน สวนสัตว์แล้วตายใช่เ พราะว่าหา อาหารไม่ได้แล้วเสียชีวิตเยอะขึ้นด้วยนะ ใช่หมด น้องมิ้น
เขาแบบเขาบนระบบนิเวศเขาเปลี่ยน

หมีขาวไง ไม่ใช่หมีขาวหมีเขียวเหรอเขาเรียกว่าหมีอะไรหมี

ไซบีเรียนี่เขาบอกเมื่อก่อนที่มนุษย์ไม่สามารถอยู่ไซบีเรียได้
เพราะไซบีเรียมันหนาวมากตอนนี้หมีมันอยู่เมือง
ใช่หมีไซบีเรียก็บุกเอาง่าย

เขาบอกอุณหภูมิโรคเปลี่ยนแปลงกันแบบว่าน่ากลัวมากนะฮะ

อุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียส

หมายถึงว่าเราอย่าคิดโอ๊ยก็แค่ สามเปอร์เซ็นต์

คือประมาณพฤศจิกาธันวามันไม่ได้ร้อน

มีนาเมษามันขึ้นกี่องศาล่ะ

ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าห้าองศา ห้าองศาก็สิบ
เปอร์เซ็นต์ อ่า จ่ายค่าไฟเพิ่มเข้าไป ใช่
เห็นสูตรการคำนวณเขามาแชร์กันเนาะเมื่อคืน

ลดเจ็ดสตังค์ลูก เจ็ดสตังค์

เจ็ด ศูนย์ เจ็ดสตางค์ เจ็ดศูนย์ก็คือลดแบบ จะ ลด ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดอืม เจ็ด เจ็ด

ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด เจ็ดสตางค์ เจ็ดสตางค์โอ้ เจ็ดสตางค์
หลับตาหายไปแล้ว

ว่าถ้าสมมุติถามว่าไอ้ค่าไฟแพงอย่างนี้
มันน่าจะเป็นคำถามยอดฮิตของไทยรัฐทีวีของเราเนี่ย

คำถามที่ประชาชนอยากจะรู้ว่า

ก็เนี่ยมีโรงงานที่จำจังหวัดไม่ได้ว่ามิ้นอ่านอยู่

เขาที่เขาจ่ายมาแสนสองแสนสองสามแสนเขารู้

แล้วจะต้องให้ให้เช่าห้องเท่าไหร่

ใช้ไฟเท่ากับบ้านเรือนประชาชน

เพราะปกติแล้วเอาบ้านเรือนเราเต็มที่เปิดแอร์ตลอดทุกห้อง

มันแฟร์แล้วเหรอสำหรับประชาชนที่จะต้องมาจ่ายค่าไฟ
เท่ากับโรงงานอุตสาหกรรม

ด้วย แต่ตอนนี้จริงๆพอพูดถึงเรื่องค่าไฟเนี่ย
ทุกรัฐเออไม่ใช่ขออภัยทุกพรรค
ครับถูกต้องติดโซล่าเซลมีมาแล้วติดโซล่าเซลดูนี่เลยค่ะดู
เพื่อไทยบอกว่ายังไงนะหนุนโซล่าลดค่าไฟใช่ไหม ครับ
พลังประชารัฐค่าไฟครัวเรือนต้องราคาหน่วยละ สองจุดห้า บาท
ผุดโซล่าประชารัฐ ภูมิใจไทยฟรีโซล่าเซลล์ที่บอกจะไปติดหลังคาทุกบ้านเลย ครับ
ลดค่าไฟ สี่ร้อยห้าสิบ ต่อเดือน ส่วนก้าวไกลลดค่าไฟ เจ็ดสิบ สตางค์ต่อหน่วยทันที
โอ้โหนี่สุดยอดเลยประชาธิปัตย์ เหรอฮะ
ตอนนั้นหัวหน้าพักเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์อยู่เนอะ

ใช่ชาติพัฒนากล้าบอกว่าไงนะ
หรือโครงสร้างพลังงานปรับสมดุลผลิตไฟฟ้า แต่ฉันชอบรวมไทยสร้างชาติ
ยังไงฮะ ค่าไฟต้องไม่เกินสามบาทห้าสิบ
นี่ เออหน่วย ได้ได้ต่อหน่วยหรือเปล่า เลิศ

ถ้าพี่มดชอบรวมไทยสร้างชาติว่าต้องไม่เกินสามบาทห้าสิบ
พี่ต้องชอบพลังประชารัฐมากกว่าเพราะเขาบอกสองบาทห้าสิบจ้ะ
รัฐบาลทั้งคู่เนาะ แรงอีกเลยยังไม่ได้เลือกตั้งเลย
พี่ชอบหนุนโซล่าลดค่าไฟ เออ
กลางคืนไม่เปิดแอร์หรอ เมื่อกี้แม่แม่บอกไม่ชอบอะไรนะ
ไม่ชอบพรรคไหนนะ ก็นี่ไงรวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐไงสองบาท
ไม่เชื่อ อุ้ยแรง เอ้า
ถ้าทำได้จริงอะ เออถ้าทำได้จริง
ถ้าทำได้จริงอะ ถ้าอย่างนั้นแล้วประชาธิปัตย์ไม่ชอบเหรอคะ
ต่อหน่วย แต่เวียดนามไม่ถึงสามบาท
แม่แต่วันนี้หนูไปดู เออมันเห็นผลนะมด
เราคิดถึงบ้านใกล้บ้านใกล้เมืองเคียงเราสิไม่ต้องไปคิดถึงอเมริกายุโรป
โอเคบ้านใกล้เวียดนามก็ร้อนเหมือนเรานี่แหละ
เอาครอบครัวพื้น ครอบครัว พื้นฐานน่ะที่แบบ ว่าลืมตาอ้าปากได้อย่างเงี้ยเออ เอาแค่นั้น พอเราเจอเอลนีโญเขาก็เจอเอลนีโญเจอทั้งโลก เออ มัน
ต้องไปอู้ไม่ต้องไปยกอังกงอังกฤษ ไม่ชอบ
เราไม่มีหิมะกลับมากันฮะเดี๋ยวกลับมาจะมีประธานกรกต.

ไปนับมาเนี่ยเหลืออีกยี่สิบสามวัน ที่จะเราจะเข้าคูหากาเบอร์ที่คุณเลือก
บัตรเนี่ยมันจะมีสองประเภทวันนี้นะฮะที่สำนักงานกรกตหรือสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ย
นายอิทธิพลบุญประคองประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งกล่าวว่าบัตรเลือกตั้งเนี่ยมีสองประเภท
คืออย่างแรกมันแตกต่างจากครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วเรากาใบเดียว ถูกต้องไหมครับ อืม ค่ะ อา อืม
ครั้งนี้คุณไปจำก่อน ว่าสอสอที่คุณชอบอะ คุณจะเลือกเบอร์อะไร ต้องจำก่อนเลย ครับ โอเค ค่ะ
จำเลขก่อนเนอะ ไปจำว่าสอสอที่คุณเลือกในเบอร์อะไรกับพรรคไอ้เรื่องพรรคไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้ว
เพราะเขาจะมีตัวเลขบอก เขาจะมีชื่อพรรคบอกอยู่แล้ว ขึ้นชัดเจน อ๋อ โอเคขึ้นชัดเจน
และส่วนใหญ่พรรคใหญ่ๆจะเป็นเลขสอง สอง สองตัว ใช่ไหมฮะ ปรากฏสีม่วง นะฮะ แบบเลือกตั้งแบบสีม่วงเนี่ยเป็นแบบสสเขต สองตัว ครับผม ฮะ สองหลักอืม ค่ะ คือส สเขต ใช่
ก็คือแต่ละเขตคุณจะเลือกใครก็ว่ากันไป ส่วนสีเขียว สีเขียวเนี่ยเป็นเรื่องของบัตรเออ
ของสีของพรรคนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาพิจารณาสีบัตรเนี่ยให้คำนึงถึงสีที่จะไม่ไปซ้ำกันไปซ้ำกันมา
สรุปอันไหนเลือกคนไหนเลือกพักนะ สีม่วงสีม่วงเลือกคนสีเขียวเลือกพัก
เอาง่ายของที่พักเขาจะมีเขียนมาเลยใช่เขาจะมีเขียนว่าแต่ละแต่ละพักกับเบอร์อะไร
มีเบอร์มีโลโก้พักและมีชื่อพัก อันนั้นคือสีเขียว อันนั้นสีเขียว
แต่ถ้าสีม่วงอะเขาไม่สามารถพิมพ์ได้เพราะมันมีตั้งห้าร้อยมันมีสี่ร้อยเขต ถูกต้องไหม
มีตัวเลขอย่างเดียว มันจะมีตัวเลขอย่างเดียว ส่วนหลายๆคนกังวลว่าเอ๊ะ อืม
คอลัมป์ในบัตรช่องที่ต้องการลงคะแนนทั้งคอลัมน์แรกกับคอลัมน์หลังเนี่ย
คนมันจะสับสนหรือเปล่า เรื่องบัตรเลือกตั้งที่ทำมาในครั้งนี้ อ่า
ก็เป็นบัตรที่ทำมาในทำนองเดียวกับตอนปีห้าสี่ ห้าสี่กับห้าเจ็ดก็เป็นสองใบนะฮะ
ก็เป็นแบบแบ่งเขตกับแบ่งบัญชีรายชื่อเหมือนกัน
คราวนี้พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนุนว่าด้วยการเลือกตั้งสอสอแก้ไขใหม่ระบุว่า
ต้องทำสองอย่างแตกต่างกันดังนั้นสิ่งที่เราทำเนี่ยก็จะสอดคล้องกับแนวทางการปฏิบัติ
แล้วก็ข้อกฎหมายที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน
คำถามที่เราจะเสียดายที่สุดคือยอดบัตรเสียอย่าไปฉีกนะเสียดายจริงค่ะ
เรามีหนึ่งคะแนนเหมือนกัน เรามีหนึ่งคะแนนเหมือนกัน ถูกต้อง
ฮะยอดบัตรเสียที่เกิดขึ้นในการเลือกตั้งครั้งนี้
นะฮะประธานกรกตบอกตั้งเป้าให้เสียน้อยที่สุด
ตั้งไว้ไม่เกินสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาจะดีใจมาก
ซึ่งการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยสี่เปอร์เซ็นต์นะ
ครั้งนี้เป็นบัตรสองใบเราก็ตระหนักว่ามันต่างจากครั้งที่แล้ว
มันก็จะเป็นความท้าทายชนะกระบวนการการประชาสัมพันธ์เนี่ย
เราก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับทราบ
อย่างต่อเนื่องก็จะทำมากขึ้น
ประธานกรกตยังหวังว่าถ้ามีประชาสัมพันธ์อย่างหนักแน่นแล้ว
มันก็จะลดความสับสนลงนะฮะเรื่องบัตรเสียเนี่ย

ประชาสัมพันธ์ข้อมูลเบื้องต้น
เหนือจากประวัติคุณไปดูได้

ข้อระวังคือต้องระวังไม่ให้ไปถ่ายรูป

ตอนกากบาทจะได้แต่ตอน กากบาทไม่ได้ อา
แต่ก็ไม่ ได้ แต่ ตอนหน้าหน้าหน้าหน้าจุดได้ไหม

หน้า หน้า คูหาไม่ใช่หน้าคูหาพูดผิด หน้าบอร์ด
หน้าสถานที่อะ หน่วยเลือก ตั้งอะ ตอนหย่อนล่ะ

ไม่ได้ เอ้าก็เห็นทุกคนก็หย่อนก็ถ่ายกันได้

พี่ว่าไอ้ตอนกากบาทไม่ได้

ยกเว้นมันจะเป็นภาพที่แบบสื่อไปทำข่าวอะ
และเห็น ดารา เดินมาหย่อนแล้วมันก็แคปถ้าสมมติกล้องอยู่ข้างนอก
กล้องอยู่ข้างนอกถ่ายเข้าไปข้างในได้ไหม ได้ได้

สมมุติอย่างนี้สมมุติตรงนี้เป็นครูหานู่น

ไปเลือกตั้งแต่ไม่ไปถ่ายแน่ เพราะฉะนั้น

ต้องระวังไม่ไปถ่ายรูปบัตรเลือกตั้งที่กาแล้วนะฮะ

อย่านำบัตรเลือกตั้งออกนอกหน่วย

ไม่พอใจชอบฉีกอย่าฉีกเลยเสียดาย

จริงทุกคนเป็นห่วงเรื่องบัตรเขย่ง ว่าครับ
มันเป็นเรื่องที่กรกตต้องให้ความสำคัญ
และทราบดีว่าประชาชนให้ความสนใจกับบัตรเขย่งปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง

ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็บอกมัน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์
นั่นไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่พยายามทำให้มันไม่เกิดขึ้น
เรื่องนี้เขาก็จะมีการอบรมกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งอย่างเข้มข้น
ว่ามีสิ่งที่พึงปฏิบัติไม่ให้เกิดบัตรเขย่งเกิดขึ้นมา
มันไม่ควรจะเกิดเลยฮะครับผมตัวอย่างที่ดีเนี่ยนะเห็นใครเลือกตั้งเนี่ยจริงแล้ว
เขาบอกว่าตัวอย่างที่ดีที่สุดคืออะไรรู้ไหมที่ประสบความสำเร็จที่สุด คือ
คือการเลือกตั้งผู้ว่าชัชชาตินี่แหละ อ๋อที่เห็นกัน
ไม่มีบัตรเขย่งเลยอ่านะฮะเพราะฉะนั้นทางไทยรัฐเขาก็มี
รับอาสาสมัครใช่ไหมน้องมิ้น นะครับ ที่บอกใช่ ค่ะในการที่จะไปเหมือนกับ
อยู่ตามหน่วยเลือกตั้งเพื่อเป็นคนคอยดู ตรวจสอบ คือเมื่อก่อนเขากลัวขนบัตร
ตู้ไฟดับอะไรอย่างเงี้ยแต่ แต่เขาเป็นการรวมตัวของกลุ่มสื่อมวลชน
แต่ตอนนี้ ไทยรัฐมีสถานีอื่นที่รวมตัวกัน มหาลัยทุกมหาลัยเลยอะ
รวมตัวนักศึกษาใช่มดเพราะจริงจริงแล้วเขาไม่ได้
เขาไม่ได้ห้ามใครที่จะเข้าไปเหมือนเป็นคอยแบบตรวจตราสอดส่องหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
คือทุกคนสามารถเข้าไปเป็นพยานในการเรื่องของการนับการขนส่งอะไรอย่างเงี้ยได้หมดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ้า

เพราะว่ามันแตกไปแบบหลายหลายประเด็นมากสำหรับเรื่องราวของน้องจีจี้กับอีคิว
ว่าเออเดี๋ยวคืนนี้พี่ชอตเรามานั่งอ่านทวิตเตอร์แล้วเขียนบทละครไหม

เอาสรุปเอาเอาเรื่องที่ทุกคนแบบกังขานก่อนแล้วกันนะคะว่า
ตายจริงหรือไม่จริงอันเนี้ยที่หลายคนกังขากันก็เพราะว่า
อันดับแรกสุดเลยก็คือว่าไม่มีครอบครัวมารับศพเลยหนึ่ง
ให้คนที่เป็นเจ้าของร้านขายโรงศพอะ

พอเอาศพมาเสร็จปุ๊บช่วยเอาศพใส่หีบแล้วเอาไปส่งที่
วัดแห่งหนึ่งในพระนครศรีอยุธยานะ
พอนักข่าวไปถามว่าเออวัดไหนเขาบอกไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเขาจะโทรมาบอกระหว่างทางว่าวัดไหน
เขาบอกเฮ้ยเอาไปวัดไหนยังไม่รู้เลย
แถมไม่มีใครเห็นศพครอบครัวก็ไม่มารับศพไม่ให้สื่อเข้าไปถ่ายงาน
เพื่อนก็ไม่มาครอบครัวอยู่ไหนบ้างก็ไม่รู้
คนก็เลยกังขาว่าไม่ตายหรือเปล่า
เห็นว่าเห็นว่าเป็นคนในเครื่องแบบ
เห็นว่าคุณพ่อเป็นยศถึงนายพลใช่ไหม

อันนี้อย่างที่บอกว่าจริงคุณแม่ของน้องจีจี้อะค่ะ
ยืนยันตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าแม่เห็นกับตาเขาตายทั้งคู่
แล้วก็ครอบครัวเนี่ยสูญเสียทั้งสองครอบครัว
คุณแม่ของน้องจีจี้เป็นคนย้ำเองเลยจริงว่า
ขอยืนยันตรงนี้นะว่าอีคคิวเสียชีวิตจริง
เพราะว่าวันนั้นเนี่ยคือแม่ก็ติดต่อลูกไม่ได้
แม่ก็เลยไปที่คอนโดไปที่คอนโดน้องจีจี้

เพราะว่าไปกับน้องสาวด้วยนะน้องสาวน้องจีจี้
แม่บอกว่าคือภาพที่เห็นแม่ไม่สามารถบรรยายออกมาเป็นคำพูดได้
แต่คือแม่ยืนยันว่าแม่เห็นสองศพ

เพราะฉะนั้นเข้าใจว่าโซเชียลอาจจะกังขา

แม่บอกว่าแม่ขอยืนยันกับโซเชียลนะว่า
น้องอีคิวก็คือเสียชีวิตจริง ลูกแม่ก็เสียชีวิตจริง อืม

กันตลอดเขา ก็รู้จักกัน คือเด็กสองคนตอนที่คบกันเนี่ยก็อยู่ในสายตาผู้ใหญ่คือผู้ใหญ่สองครอบครัวรับรู้ ตอนที่เลิกกันผู้ใหญ่สองครอบครัวก็รับรู้แต่ตอนกลับมาคบกันใหม่เนี่ยเขาลิงก์กันตลอด ใช่ครับ อือฮึ
ทั้งสองครอบครัวไม่รู้มารู้ก็คือตอนเกิดเรื่อง
ซึ่งแม่น้องจีจี้บอกว่าแม่ของอีคคิวโทรหาแม่
ตั้งแต่วันที่เกิดเหตุเลย แล้วก็บอกว่าแบบ
เขาเสียใจจริงขออโหสิกรรมด้วย
ซึ่งแม่น้องจีจี้ก็บอกว่าก็อภัยให้แล้วก็ขออโหสิกรรม
เพราะว่าไม่อยากให้มันเป็นเรื่องติดค้างเพราะว่าลูกเขาก็ไม่อยู่แล้ว
ลูกอีกฝ่ายก็ไม่อยู่แล้วเหมือนกันคืออาฆาตไปแล้วมันไม่รู้จะจบยังไง
ซึ่งแม่น้องจีจี้ยืนยันเองเลยนะคะว่าแม่ของอีคคิวเป็นคนนิสัยดี
แล้วก็สอนลูกดีมาโดยตลอดโอเคยอมรับว่าอาจจะมีตามใจลูกบ้าง
บางทีทำให้ลูกเนี่ยอาจจะติดนิสัยเอาแต่ใจ
แต่แม่จีจี้บอกว่าไม่อยากให้ไม่ว่าจะเป็นโซเชียลหรือใครก็ตาม
ไปถล่มครอบครัวอีคคิวเพราะมันสูญเสียทั้งคู่
เพราะสุดท้ายคือด่าไปถล่มไปมันแก้ไขอะไรไม่ได้
อันนี้ฝั่งคุณแม่นะฝั่งแม่น้องจีจี้บอกนะคะ
ซึ่งเรื่องเยียวยาอะไรเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ติดต่อมาเรียบร้อยแล้ว
เมื่อวานนี้ครอบครัวฝั่งอีคคิวเองก็บอกเหมือนกันว่า
ยินดีรับผิดชอบเยียวยาทุกอย่างเต็มที่
คุณแม่น้องจีจี้ก็บอกว่าก็มีการคุยกันแล้วก็
เดี๋ยวเรื่องค่าทำศพค่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวค่อยคุยในรายละเอียดกันอีกที

ทีนี้ประเด็นตายจริงตายปลอมตกลงคุณแม่น้องจีจี้ยืนยันว่า
ตายทั้งคู่จริงอีคคิวก็ตายด้วย
ทีนี้อีกหนึ่งประเด็นคือปมการก่อเหตุ
คนบอกว่าตกลงหึงหวงมีมือที่สามไหม

ใช่วันนี้ค่ะตำรวจก็เลยไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่คอนโดของน้องจีจี้ที่ย่านอโศกนะคะ

เขาไปตรวจสอบดูกล้องวงจรปิดนะคะคือภาพเนี่ย
เลยว่าจีจี้เดินลงมาจากห้องพักชั้นสิบสี่มารับอีก
คิวเพราะว่าอีคคิวอะไม่มีคีย์การ์ดแล้วมันต้องใช้
สแกนลายนิ้วมือครับก็ต้องเป็นเจ้าของห้องอะค่ะ ที่ เดินลงมา
เดินลงมารับคือก็เป็นจีจี้อะเดินลงมารับอีคิวแล้วก็กลับ
ขึ้นไปบนห้องและจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิด จีจี้ไม่ได้
มารับใครอีกแล้วก็ไม่ได้มีคนอื่นเข้าไปที่ห้อง
เท่ากับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาอยู่กันแค่สองคนไม่มี
บุคคลที่สามเผื่อบางคนกังขาว่าเอ๊ะหรือสองคนจะถูก
ฆ่าหรือเปล่าหรือยังไงหรือเปล่าอันนี้มีกล้องวงจรปิด
กล้องวงจรปิดก็ยืนยันแล้วว่ามีแค่จีจี้เดินลงมารับอีคิว
ขึ้นห้องแค่นั้น ไม่มีคนอื่นไม่มีคนที่สามเลยนะคะ ครับ
เรื่องนี้ผู้บังคับการตำรวจนครบานหนึ่งอะค่ะก็เป็นหนึ่งในตำรวจที่
ไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุด้วยตำรวจก็ยืนยันอีกหนึ่งเสียงนะคะว่า
ตามขั้นตอนประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา
ไม่ได้มีการให้การช่วยเหลือหรืออำพรางอะไรใดทั้งสิ้น
ทุกอย่างถูกรายงานออกมาตามข้อเท็จจริง
ตำรวจก็ยืนยันว่าจะตรวจสอบแล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอน
อย่างตรงไปตรงมาจะไม่ช่วยเหลือใครทั้งนั้น
ซึ่งช่วงบ่ายก็มีการเรียกประชุมคณะตำรวจ
สืบสวนสอบสวนไล่เรียงข้อมูลแล้วนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นภาพกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุ
ซึ่งตำรวจบอกว่าก็เก็บมาครบถ้วนหมดแล้ว
ย้ำอีกครั้งว่าเสียชีวิตทั้งสองคน
และไม่มีบุคคลที่สาม อยู่ในที่เกิดเหตุ อ่า
ทีนี้หลายฝ่ายบอกว่าโอเค เข้าใจว่าสูญเสียทั้งสองฝ่าย
ทีนี้ในกรณีแบบนี้ถ้าในคดีอาญาค่ะ
คือถ้าผู้ก่อเหตุเสียชีวิตเนี่ย
คดีมันจะถูกจำหน่าย นึกออกไหมคะ อืม

คนนี้ต้องเข้าสู่ กระบวนการตามกฎหมายรับความผิด
รับโทษทางอาญาติดคงติดคุกอะไรก็ว่าไป

แล้วยิงตัวตายตามเท่ากับว่าผู้ก่อเหตุเสียชีวิตด้วย
คดีมันจะถูกจำหน่ายเพราะมันไม่มีจำเลยแล้ว

แต่คนชาวเน็ตหรือว่าทุกคนเนี่ยเขาก็มองว่า

ปืนเป็นปืนมีทะเบียนซึ่งเป็นปืนของพ่อไอคิว

การดูแลเด็กในปกครองหรือว่าคนในครอบครัวหรือเปล่า
อยากที่จะให้มีการเอาผิดกับเจ้าของปืนที่

เพราะว่าอีคิวอายุสิบเจ็ดเนาะยังไม่สิบแปดปีเต็ม เขาสิบแปดพฤศจิกายนนี้ค่ะเท่ากับว่าตอนนี้เขาสิบเจ็ดใช่นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมต้องเบลอหน้าเขาเวลา อ๋อยังไม่สิบแปดเลยด้วย
ข่าวเพราะมันมีกฎหมายคุ้มครองเยาวชน คือเขาก็มองว่าคุณควรที่จะลงโทษหรือเปล่าว่าคุณปล่อยปละละเลย
ให้อาวุธเนี่ยมันไปอยู่ในมือเยาวชนได้ยังไง
เรื่องนี้ตำรวจก็บอกเหมือนกันนะคะว่า
เดี๋ยวจะตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน
ถ้าเป็นการจงใจใช้อาวุธปืนเพื่อการก่อเหตุ
และเป็นความบกพร่องของเจ้าของปืนจริง
จะมีการเรียกเจ้าของปืนซึ่งก็คือพ่ออีคคิวนี่แหละ

แล้วดูว่าจะเข้ากระบวนการหรือว่า

ส่วนวันนี้หลายคนตั้งหน้าตั้งตารอเพราะว่า
อีคคิวบอกตั้งแต่เมื่อวานว่าวันนี้

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอุปนิสัยลูกชาย
หรือแม้กระทั่งว่าทำไมเยาวชนอายุ สิบเจ็ด

แต่เห็นลูกซ้อมยิงปืนหลายขนาดหลายแบบ

แต่แม่บอกว่าเดี๋ยวแม่จะมาแถลงข้อชี้แจงอีกครั้งหนึ่ง

ซึ่งเดี๋ยวจะบอกเรื่องของวันเวลาอีกทีนึงว่าแม่จะแถลงเมื่อไหร่
ส่วนศพของอีคคิวอยู่ที่วัดไหน
ที่ตอนแรกเมื่อวานได้ข้อมูลแค่ว่าวัดแห่งหนึ่งที่อายุทยา
อยู่วัดเสนารามราชวรวิหาร

ซึ่งงานเนี่ยก็จัดเฉพาะส่วนตัวคือเฉพาะครอบครัวค่ะ
ก็ไม่ได้ให้สื่อเข้าไปถ่ายพงถ่ายภาพ

จริงอันนี้ต้องบอกว่าเป็นสิทธิ์ของครอบครัวเขานะคะ
เขาเป็นสิทธิ์ของเขาเขาจะเปิดหรือเปล่าถูกต้องไหมล่ะ

ตอนแรกที่เขาจับตามองคือแม่จะออกมาแถลงข่าว
วันนี้คนเขารอกันเพราะมัน มีหลายเรื่อง ลูกคนเดียวป่ะ

เพราะน้องสาวแต่ลูกชาย เพราะน้องสาวก็ฟาดอยู่เหมือนกัน

ก็คือใครฟาดพี่เข้ามาเขาก็เสียเหมือนกัน

ใช่เพราะในข่าวมันก็มีแชทไลน์ที่น้องสาวเขาคุยแล้วก็
พูดถึงน้องจีจี้ทางในทางทิศทางที่ไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่อะไรอย่างนี้
เรื่องของการวางตัวการทำตัว นะครับ
ใดๆ แต่ก็นั่นแหละอย่างที่ อืมโอ้โหน้อง
อย่างที่แม่น้องจีจี้พูดแหละค่ะว่า

สองคนเหมือนกันใช่แต่ว่ามีทั้งพ่อเลี้ยงด้วยแล้วพ่อจริงด้วย
ซึ่งพ่อจริงของน้องจีจี้เนี่ยเขาก็บอกว่า
อยากสารฝันต่อของน้องจีจี้
เพราะล่าสุดก่อนที่น้องจีจี้เสียชีวิตเนี่ย
เขาอยากทำเซรั่มบำรุงผมเป็นแบรนด์ของเขาเอง
แล้วเขาก็ได้ติดต่อโรงงานแกะสูตรมาเป็นที่เรียบร้อย
แล้วก็คุณพ่อบอกว่าอ่าฝากบอกตามข่าวด้วยว่าถ้า
แกะสูตรที่แกะไปเนี่ยโรงงานไหนที่รับทำไปแล้วเนี่ยให้มาบอกเขาด้วย
เขาอยากทำเซรั่มเป็นลูกสาวเนี่ยชื่อลูกสาวเขาออกมาขายตามฝันของน้องจีจี้
นะฮะอันนี้ก็ล่าสุดทางคุณพ่อน้องจีจี้ได้แจ้งให้ทราบกันนะครับ ค่ะ
มาถึงเรื่องราวของพี่เชาก่อนไหม นี่ไงของพี่เชาก่อนดูเอาไว้เล่นไฮโล เออนี่ครับ

เขาบอกว่าฉันเคยเจอหนักสุดคือเอาแม่เหล็กผงแม่เหล็ก
ใช่ไหม แล้วทำให้มันกดกดอะไรไม่รู้ทำยังไง ไฮโล ใช่มด อันนี้พูดถึงเรื่องอะไรนะคะโกงใช่ไหม หนึ่งคือมีมีรีโมทกับลูกเต๋า
อยู่ด้วยกันฝังฝังไว้ในฝังเหล็กไว้ในลูกเต๋าแล้วก็กด รีโมท ให้มันหมุนได้
ให้มันพลิกได้ อันนี้เคยได้ยิน
ก็คือฝังเหล็กเนี่ยไว้ที่นิ้วเลยแล้วก็ฝัง ฝังแม่เหล็กในลูกเต๋า ให้มันดูด
แล้วจะรู้ว่าสมมุติว่าพี่ฝังไว้ที่หน้าหน้าเลขหนึ่งพี่วนที่บนข้างบนถ้วย
เลขหนึ่งเนี่ยจะพลิกพลิกขึ้นมาแล้วพี่จะรู้แล้วว่าออกอะไรในสามลูก
มันมีจริงใช่ไหมมีจริงมดแล้วทำเป็นกระบวนการด้วย
มันคุ้มใช่ไหมก่อน ถ้าเป็นนักเซียนพนันเขาบอกว่ามันคุ้ม
เพราะว่ามันเหมือนกับฝังไว้แค่ผิวไว้แค่นั้นเองนะฮะแล้วก็สามคือมีอยู่บนฝาถ้วย

เลิศเนอะ โอ้ โห อ่ามีอยู่สามแบบ ทำเป็น กระบวนการ
แต่ล่าสุดอันนี้หมอคุณหมอเปิดเคสคนไข้ครับคุณผู้ชมครับ
เซียนพนันในตำนานฝังแม่เหล็กที่นิ้วเล่นไฮโลกว่า สี่สิบ ปี นี่ครับ ว้าย

นี่ไงกำลังจะถามเหมือนกันเลย เน่าไหมเนี่ย นี่ฮะ
ก็ไม่น่าจะเน่าเพราะสี่สิบปีเขาอยู่ได้
แล้วเขาก็เล่นมาแต่ว่าดูนิ้วเขาเนี่ย
ดูเหมือนจะอักเสบดูเหมือนจะแบบนิ้วเขาสีแปลกกว่านิ้วอื่นนะครับ
วัดรุนนะครับซึ่งเป็นหมอท่านหนึ่งนะครับ
ในคลินิกแพทย์นะครับผมนะฮะวิทเอ็กซ์เรย์แรปนะครับ
โพสต์เล่าประสบการณ์เคสคนไข้สุดสะพรึงเซียนพนันในตำนาน
ฝังแม่เหล็กที่นิ้วเพื่อทอยลูกเต่าเล่นไฮโลกว่า สี่สิบ ปี
โดยคุณหมอโพสต์พร้อมแคปชั่นว่า
ไม่น่าเชื่อว่าคนไข้รายนี้เนี่ยฝังแม่เหล็กที่ปลายนิ้วกลาง
และปลายนิ้วนางข้างซ้ายมา สี่สิบ ปี

เพราะว่าได้เจอเซียนในตำนานเข้าเป็นที่เรียบร้อย
โดยคุณหมอเนี่ยเสริมถึงเหตุผลที่
คนไข้คนดังกล่าวเนี่ยยอมปิดตำนานเซียน
มาผ่าตัดเอาแม่เหล็กออกก็เพราะว่า

กลัวเครื่องตรวจเนี่ยร้องเสียงดังฮะ

ใช่ครับนะฮะถ้าฝังเหล็กมาหรือว่าดามเหล็กมาที่ขาก็ยังร้องด้วย
อันนี้อยู่ที่นิ้วเขาก็ต้องสงสัยว่าที่นิ้วคุณมีอะไรฝังไว้หรือเปล่า
ทำเอาชาวเน็ตถึงกับอึ้งนะครับเพราะว่าเอ่อ
เรียกได้ว่านะครับผมเขากังวลว่าจะสร้างความวุ่นวาย
และจะไม่สามารถขึ้นเครื่องบินได้นั่นเองนะครับ
ตัดสินใจผ่าตัดเอาออกมานะครับ
โดยคุณหมอเนี่ยก็เล่าสถานการณ์การผ่าตัดว่า
เมื่อผ่าตัดออกมาพบว่ามีพังผืดเนี่ยรัดแม่เหล็กเอาไว้แน่นมากครับ
โดยโพสต์ดังกล่าวก็จะมีชาวเน็ตให้ความสนใจเป็นอย่างมาก
แต่แห่กดถูกใจแล้วก็กดแชร์กันสนั่น

มีจริงด้วยฝังแม่เหล็ก
เคยได้ยินมาว่าเขาทำกันบางคนเนี่ยถึงกับบอกเคยเห็นแต่ในละคร
ซึ่งคุณหมอก็ตอบว่าใช่ครับหมอผ่ามาหลายรายแล้วครับแต่ไม่ไม่รับว่า
แต่ไม่รับฝังนะครับหมอรับผ่าอย่างเดียวนะฮะ
ขณะที่อีกส่วนเนี่ยก็คอมเมนต์แซวกันสนั่นว่า
ปิดตำนานเซียนชี้ทางรวยรู้ทันกลโกงต่อหน้ายังโกงขนาดนี้

สะเทือนวงการเหมือนกันเนาะคือมิ้นไม่เคยรู้มาก่อน
คือเคยได้ยินว่ามันโกงได้แต่ว่าเคยได้ยินอย่างไอ้
หรือไม่ก็ที่ว่าแบบฝังถ่วงถ่วงอะไรนะ
แต่ไอ้ฝังไว้ที่มือเนี่ยมินเพิ่งเคยได้ยิน

สมมุติว่าพี่เช้ารู้กันกับมดแต่มดเป็นคนเล่นนะ

พี่มดจะกดรีโมทแล้ว

เหมือนแบบรีโมทรถอย่างเงี้ยเหรอ เพื่อ ถูกต้อง ให้ลูกเป่า

แล้วพี่จะรู้แล้วว่ามดเนี่ยกดรีโมทเนี่ย

ก็คือพลิกเลขสองขึ้นมา

ตัวรับอยู่ที่พี่สั่นสองที

คนเล่นก็จะไม่รู้เพราะอยู่แต่หน้ากระดานกัน

จะเล่นแทงสมมุติว่าคนยักษ์ถูก
ไม่ถูกและให้เจ้ากิน

นี่เดี๋ยวสักพักนึงเขาเรียกพี่เช้า

อันเดียวกันเลยคือนั่งดูพร้อมกันเลย หนูดูรู้ค่ะแกล็ก แต่คือแบบสั่น
เดี๋ยวพี่แสดงเมื่อกี้เนียนมาก พี่ดูในดูละเอียดไง

การลินด้วยการลินบางคนฟังเสียง
เธอเธอแล้วไอ้ป๊อกเด้งอะที่เป็นเป็นแม่เหล็กมีจริงไหม
ป๊อกเด้งอันเนี้ยไม่แม่เหล็กไม่มีจริงแต่ว่ามันจะมีไพ่ที่ทำมาโดยเฉพาะมด
แล้วมีแว่นตา ที่เห็นเห็นหลังไพ่

มิ้นเคยรู้แค่อะไรนะซ่อนไพ่ไว้ในแขนเสื้อเอง
เจอตัวต่อตัว ยังหมดตัวเลยอะ อ่า

แล้วก็มีวิธีการป๊อกเด้งคือวิธีการเก็บไพ่อันนี้ก็น่ากลัว

สมมุติว่าเขาสามารถเก็บไพ่มีอยู่สี่ขาอย่างนี้

อ่าเขาสามารถเก็บไพ่เก็บเก็บเก็บเก็บมา

คนทำมันทำได้จริงจริง สาบาน สาเลยนะ
สาบาน โอ้ยตายก่อนเลย
ในระหว่างเบรกโฆษณาแองจี้หล่อนไปเปลี่ยนชุดอะไรมา
ผมสั้นเสมอหูแบบนี้ทำให้นึกถึงอะไร
ตอนเราเรียนปฐม ตอนเรากลับไปเรียนมัธยมอะไรอย่าง นี่

ยาวหน่อยก็จะโดนทำโทษ

ก็คือบางโรงเรียนยังมีอยู่คุณแม่
ก็เพราะว่าเอาตรงใกล้จะเปิดเทอมแล้ว
ต้องถูกเด็กก็จะไว้ผมยาวเนอะ
บางทีก็แบบว่าไปท่องเที่ยวปิดเทอมใหญ่อย่างนี้
ปรากฏโรงเรียนจะเปิดวันพรุ่งนี้

เพราะถ้าไม่ตัดก็โดนคุณครูลงทำโทษ
แต่สุดท้ายตัดผมทิ้งออกไปก็จริง
มันก็คือจิตใจมันก็โดนทำลายไปด้วย

จริงผู้หญิงอะโดยเฉพาะผู้หญิงนะแต่ผู้ชายก็เป็นเหมือนกันนะ
คือผมมันบางทีมันมันเป็นปัญหาจิตใจสำคัญมาก ใช่
แล้วต้องไปแก้ด้วยการติ่งหูเท่านั้น
อันนี้คือทรมานจิตใจมากจริงนะ
เด็กตอนเปิดเทอมผมพอผมยาวใช่ไหมคะ
ต้องมัดรวบข้างล่างแล้วให้แม่ตัด
รวบรวบเป็นแบบหนึ่งจุกใช่ไหมคะแล้วก็ตัด

แล้วคือจังหวะที่กันคือความรู้สึกและเสียงตอนกันไกลมันชึบชึบผมอะ
คือใจมันแบบ อย่างเงี้ย
มันก็จะเหลือแค่นี้ประมาณนี้เนาะ ประมาณเนี้ย
แล้วถ้ายิ่งผู้ชายด้วยนะถ้าแบบใครได้ไว้ยาวกว่าทีหนึ่ง

ไว้ยาวกว่ากว่าแบบคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยคือ
ตัวเองเท่ตัวเองแบบดูมีพาวความภาคภูมิใจ
จริงทรงผมก็ไม่ไปเกี่ยวกับการเรียนเนาะ
จะเรียนเก่งหรือไม่เก่งหรืออะไรอย่างนี้ เคยถามจริงเหมือนกันนะว่า
ผมยาวมันมันส่งผลให้การเรียนเราดีขึ้นจริงเหรอ

บางบางคำตอบที่ได้คนก็รู้สึกเอ๊ะขึ้นมาใช่ไหม
บอกว่าก็ถ้าผมยาวเดี๋ยวสารอาหารมันไปเลี้ยงผมหมด

แต่ว่าคือคำตอบที่มิ้นฟังแล้วรู้สึกว่าโอเคเข้าใจได้เนี่ย
คือเขาบอกว่าจริงแล้วว่ามันไม่ได้มีผลหรอกเพียงแต่ว่า
บางทีมันเป็นแค่กฎระเบียบบังคับ
เพื่อให้เรารู้จัก เคยชินกับการปฏิบัติตัวอยู่ในระเบียบ

คุณจำเป็นต้องตัดให้มันเว้าแหว่งจนเขาอายไหมล่ะ

แต่เกิดบางคนผมเส้นเล็กบางคนผมหยิกบางคนผมฟูอะ
และให้ตัดเท่านี้ สภาพหัวเป็นยังไงล่ะ

ใช่เพราะถ้าสมมุติว่าผมหยิกเนี่ยตัดสั้นมันก็จะแบบพองออกอีก
ถูกต้องถ้าคุณบอกว่ามันแค่เส้นผมเองคุณลองกลับไปตัดดู
ถ้าบางคนบอกว่ามันก็แค่ผมหรือเปล่า
งั้นแปลว่าทุกคนบนโลกนี้ต้องไว้ผมทรงเดียวกันได้นะ

มันไม่ได้ไงเพราะมันมีผลต่อแบบรูปลักษณ์ความมั่นใจ
มันมันไม่ใช่แค่ผมที่ยาวแต่ให้เหมือนแบบความรู้สึกให้จิตใจ

ถูกต้องนะครับผมเสียทรงยังเซ็ตใหม่ได้นะฮะ
แต่ถ้าผมเสียใจเซ็ตยังไงก็ไม่เหมือนเดิม

ดีเอสไอฟ้องน็อตกองสลากพลัสนะฮะ

ค่ะ นะฮะวันนี้ ดี เอส ไอ ฟ้องนอตกองสลากพลัส

คดีเนี้ยมีผู้ต้องหาทั้งหมดสี่สิบเอ็ดคนแต่วันนี้
นำผู้ต้องหามาส่งฟ้องต่อพนักงานอายการจำนวนสิบเจ็ดราย
ส่วนที่หลบหนีศาลได้ออกหมายจับแล้วจำนวนยี่สิบคน
อะก็กลับมาดูเกี่ยวกับนอสกองสลากพลัสหรือนายพันธวัฒน์นะ
เรารู้จักพวกเขาในนามน็อตกองสลากพลัสเนี่ยคือร่วมกันฟอกเงิน
พฤติการคือการนำนำสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
ไปให้กับนายเฟย์ อ่านายเฟย์เนี่ยไปขึ้นรางวัล ค่ะ
เป็นจำนวนเงินห้าสิบสามล้านบาท แล้วก็โอนเข้าบัญชีของนอต ครับ
ส่วนผู้ต้องหารายอื่นอีกสิบหกคนเนี่ย แน่นอน
เป็นผู้จัดการบัญชีม้าเดินได้ที่นอกเหนือจากบัญชีม้าแล้วเนี่ย
ยังทำหน้าที่การกดเงินด้วย ในจำนวนนี้ ดี เอส ไอ ได้แจ้งข้อหาร่วมกัน ฟอกเงิน ว่า
นะฮะแล้วก็จัดให้มีการเล่นการพนัน สำหรับขั้นตอนหลังจากนี้ ครับ
ก็จะส่ง สำนวนนะฮะจำนวนสามสิบสี่แฟ้ม
มันหมื่นกว่าหน้า หมื่นกว่าหน้า หมื่นกว่าหน้ามด ครับ
ก็จะส่งสำนวนและความเห็นสมควรเนี่ยผู้ต้องหาทั้งหมดสิบเจ็ดคนเนี่ย
รวมพนักงานอัยการจะพิจารณาสำนวนว่ามีความเห็นต่อคดียังไง อืม
ขณะเดียวกันวันนี้พอศูนย์คดียาเสพติดยังกล่าวด้วยว่า
ในชั้นพนักงานสอบสวนนอกกองสลากพลัสตอนนี้เขายังเป็นสิทธิ์ของเขาอยู่ เขาให้การปฏิเสธ แต่พยานหลักฐานของพนักงานสอบสวน ดี เอส ไอ ตรวจสอบแล้วมีแคชเชียร์เช็คจริง ๆเป็นฉบับจริงแล้วตัวนอตเองก็ยอมรับว่า อ่า ครับ อืม
เป็นแคชเชียร์เช็คจริง แต่เหตุผลที่นำไปขึ้นเงินนะทางฝ่ายนอตได้ให้เหตุผลประกอบคำแก้ต่างมาว่า
แต่ด้วยประเทศไทยเนี่ยเป็นระบบอะไรฮะกล่าวหา
มันเป็นระบบกล่าวหาเมื่อพยานหลักฐานเนี่ยเข้าองค์ประกอบความผิด
ก็ต้องแจ้งข้อความกล่าวหาถูกต้องไหม นะฮะ แล้วให้ผู้ต้องหาเนี่ยมาพิสูจน์ในชั้นอัยการและชั้นศาล ใช่ ครับ
อย่างไรก็ตามนอตกองสลากพลัสก็ได้เดินทางมายังสำนักงานอายการสูงสุดรัชดาภิเษกเนี่ยนะฮะ
ตามกำหนดนัดแล้วก็อยู่ในระหว่างการส่งตัวกับพนักงานอายการรวมถึงหลังจากนี้ก็ปุ๊บ
ก็ต้องนัดฟังคำสั่งฟ้องหรือเปล่า นอทก็ฟังมีเสียงเขาไหมลูกวันนี้ มีไหมครับนะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเอานอตก่อนดีกว่านอตเนี่ยยืนยันปฏิเสธข้อกล่าวหา
เขาก็ยืนยันว่าเขาพร้อมจะสู้คดี โดยหลังนี้ก็จะเตรียมเอกสารหลักฐาน ครับ
และยืนยันว่าเพิ่งรู้จักกับนายเฟยพบ กันครั้งแรกไม่ทราบว่าก่อนว่านายเฟยเนี่ยเขาทำเว็บการพนันออนไลน์ และปรากฏว่านายเฟยเขามีเครือข่ายบัญชีม้าอยู่ด้วย นอตยังกล่าวต่อว่าตนเนี่ย อืม เอออืม อ่า ค่ะ
เขาก็ถามอ้าวนี่หัวหน้าพักเปลี่ยนนี่
ใช่ เออแล้วจะมี ต่อการเลือกตั้งไหมแม่ แล้วยังไง มันก็ตอนนี้มันต้องมีดีเบต แล้วหลังๆกระแสอาจจะพูดตรงๆกระแสน็อตมาด้วย มีสิ
เขายังจะหาเสียงจนวันเลือกตั้งสิบสี่พฤษภาคม และตั้งเป้าว่าตัวเขาเองเนี่ยเขาตั้งเป้าไว้สามล้านเสียง ครับ
ล้านเสียงก็ได้ปาร์ตี้ลิสต์แปดเก้าคน เพื่อจะมีสิบที่นั่งไม่ถึงสิบเนาะตอนนี้สามแสนเจ็ดเพื่อจะมีเขาหวังว่าสิบที่นั่งในในสภา พร้อมผลักดันคาสิโนถูกกฎหมาย ค่ะ ค่ะ
นะฮะ แล้วก็หวยใต้ดินถูกกฎหมายมั่นใจว่าถูกดำเนินคดีจะไม่กระทบอะไรต่อคะแนนเสียงเลือกตั้ง
ทั้งนี้พนักงานอายการก็นัดคำสั่งฟ้องนู่นแปดพฤษภา
โอ้โหหลังเลือกตั้งล่วงหน้านะ

ก่อนเลือกตั้ง เลือกตั้งล่วงหน้าวันที่เจ็ดพฤ
วันจันทร์เลือกตั้งวันที่เจ็ด

แต่สมมุติเขาได้จริงปาร์ตี้ลิสต์มันขยับอยู่แล้ว
มันขยับมันขยับก็ต้องถอดเขาออก ถูกก็แค่ถอดเขาออกแล้วปาร์ตี้ระดับชั้นก็ขยับขึ้นมาไง ขึ้น
ก็ต้องรอลุ้นกันนะครับว่าอายการจะสั่งว่ายังไงบ้าง
นะสำหรับคดีของคุณน็อตกองสลากนั่นเองนะฮะ ถูกต้องค่ะ เอ้า
กลับมา ชาวเน็ตโยงพระนางคู่นี้อยู่บ้านเดียวกัน ช่วงหน้ามีอะไรครับพี่มด
นางเอกตาคมกับ โอ้เขาเฉลยมาแบบ ทั้งวันแล้ววันนี้

แต่ว่าเขาอยู่ในเขาอยู่ในกองแล้วเขารู้สึกว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยใช่สำหรับเขา

ไม่ต้องไปเดาหรอกเพราะทุกคนรู้กันอยู่แล้วเพราะเดาก็จะหาว่าแอป
ก็คือพิงกี้สาวิกากับตุ้ยธีรพัฒน์นั่นแหละ
ครับผม เขาบอกตอนนี้พิงกี้ก็ย้ายมาอยู่บ้านตุ้ยแล้ว
เขาบอกโลกออนไลน์นี่สิเก่งกว่า
ไม่เห็นจะแปลกเลยนาตาชาก็เป็นแขกประธาน

สเปคพ่อเขาล่ะ ก็โสดทั้งคู่ไม่น่าจะผิดอะไร

เพราะตอนนี้จิมกี้มันก็ไม่ได้มีบ้านนะ
เอาตรงมันก็เช่านะคดีเนาะ

ชีวิตเป็นของเราชีวิตคนเรามันสั้น

ไม่แปลกโสดก็เหมาะสมกันดี

ก็โสดอยู่ทั้งคู่นั่นแหละ ใช่

แล้วก็ก่อนที่น้องพิงกี้เนี่ย

แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยพี่ตุ้ยยังไม่โสด
หลังจากเคลียร์ตัวเองเสร็จเรียบร้อย

เป็นความแบบความรู้สึกดีต่อกันตั้งแต่แรกแล้ว

ปกติฉันควรจะโทรหาพี่ตุ้ยนะปกติพี่ตุ้ย

เธอเล่าให้ฉันฟังหน่อยอะไรไง
รู้ อ่านะครับผมแต่หลายคนก็แสดงความยินดีนะ

ที่แบบมาจากความมาจากหัวใจล้วนเลย

ก่อนนะเดี๋ยวกลับมา เวลาไม่พอมดเอ้ยเออเดี๋ยวกลับ ทำไมข่าวเดียววะ

ผมขึ้นลูกระนาดแป๊บนึงเบรกครับ
รุปเลิกไม่เลิกเขาเมาส์กันฟุ้งเมานี่ล่าสุด
กินน้ำเต้าหู้ใช่ไหมสงการกินน้ำเต้าหู้

อร่อย เขามาว่าคุณสงกรานกับคุณแมทเลิกกันถูกไหม

ไม่เห็นมีลงรูปคงรูปคู่ ล่าสุดมีคนออกมาเฉลยไหมเรียกว่าเฉลยได้ไหม คุณ คุณไพ เอาให้อักษร ย่อมา
งค่ะ ปู่ไพวงศ์ก็คือคุณพ่อคุณสงกรานต์เขาบอกว่าเขาไม่ได้เลิก ก็คือป๋าไพวงศ์

ไปเองคือมันก็งอนกันตามภาษานี่แหละงอนกันเดี๋ยวก็ดีกันไม่มีอะไรหรอก
ว่างี้ ปู่บอกไม่ได้เลิก วันนั้นคุณนั่งทานข้าว ไม่เอาแม่ถามจริงเชื่อปู่ได้ไหม

มันเป็นสีมันเป็นสี เป็นสีแต่ว่าแค่อยากรู้ว่า
ตอนนี้หลายครึ่งเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปผิดคน

ตกลงว่าแล้วถ้าบอกว่าแค่งอนกันเฉยไม่ได้เลิกกัน

เพราะ ว่ามีคนไป เห็น ไงมีคนไปเห็นไง ฉันไม่รู้จักฉันรู้
ฉันไม่ได้สนิทกับสงการ ว่าไปทานน้ำเต้าหู้กัน
เขาก็เลยบอกว่าเป็นเพื่อนกันแล้วชวนไปกินน้ำเต้าหู้หรือเปล่า

ไม่เพราะว่าช่วงหลังเนี่ยเห็นน้องมอเขาไปแบบว่า
อยู่แถวใกล้บ้านพี่สงกรานด้วย

ไม่ค่อยอยู่กรุงเทพนะ แต่ถามว่าคนอันนี้อันนี้ที่เป็น exclusive มาคนเขาก็เห็นน้องมอคนนี้

สุดท้าย